เขาบอกว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นความศรัทธาพญานาค
เรามีความเชื่อว่ามีบารมีองค์พญานาคอยู่
แปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าน้ำจะหมุนอย่างนั้นตลอด

คนที่มาเข้าฝันปู่ที่มาบอกปู่ให้ปั้นคือใครฮะ
ปูพูดให้ฟังว่าเบื้องบน
รายการคชาพาพาไปดู วันอาทิตย์ห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง